ต่อกันที่อเล็กซ์เรนเดลกันบ้างนะคะ

เพราะจู่หนุ่มอเล็กซ์เนี่ยเขาออกมาโพสต์

พร้อมกับแท็กไปถึงสาวคนนึง

ค้นไอจีสาวชื่อเจนนี่นะคะ

พร้อมกับแท็กหากันเลยทีเดียวว่าเธอผู้นี้

ใช่คนที่ดูแลหัวใจคนใหม่ของนักแสดงหนุ่มหรือเปล่า
งานนี้เจ้าตัวไม่ปล่อยให้ชาวโซเชียลสงสัยกันอยู่นาน

และขอพูดเท่าที่พูดได้เพราะอยากให้เป็นเรื่องส่วนตัวค่ะ
ไม่มีวันที่จะต้องมีวันที่เปิดตัวไม่ได้
ไม่ได้วางแผนว่าวันนี้จะเปิดตัวมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ
มันก็ตามความรู้สึกเราแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้อยากที่จะ
มันคือการให้เกียรติในระดับหนึ่ง
แล้วก็การแบบว่า
มันจังหวะอะไรหลายอย่างด้วยความรู้สึกนะตอนนั้นมันก็พาไป
ส่วนรายละเอียดเหลือผมขอไม่ตอบแล้วกันครับ

เราอยากจะเปิดเผยเท่าไหร่เราก็จะเปิดเผยไปตามสื่อของเรา

แล้วเอาเป็นว่าผมก็ใช้ชีวิตเดิมของผม

ให้เป็นที่รับรู้ของประชาชนให้มาอัปเดตอะไรอย่างนี้
ผมอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้
เพื่อที่จะเพื่อที่จะเอาข้อมูลแบบนี้ออกมาสู่สู่สังคม อ่าเราก็รู้เท่าที่เขาให้รู้เนี่ยแหละนะคะ ก็เป็นไปอย่างที่ทุกคนคิด เห็นจากภาพก็คิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองแล้วกันนะจ๊ะ